โอ้โหคุณผู้ชมคะบรรยากาศของไทยรัฐนิวโชว์คืนนี้ครับ
ให้ดูนิดหนึ่งก่อนเพราะว่าอยากจะให้ไปดูของจริง
บ้างไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายนะคะ
วันออกพรรษานะคะโอ้โหแล้วก็ทีมข่าวของเราอยู่ที่นั่น
คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
สดมานะคะจากวัดไทยตำบลจุมพลอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายค่ะ ครับ

อย่างที่บอกนะครับมาตามนัดครับปีนี้ครับ
วันออกพรรษาขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดครับ

บั้งไฟพญานาควันนี้โผล่ขึ้นเหนือน้ำโขงให้ได้ชมกันนะครับ
ซึ่งก็สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่มาปักหลักรอนะครับ
ซึ่งก็มีผู้คนจำนวนมากทีเดียวนะครับ

ก็เป็นไปตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ
จะให้ไปดูครับบรรยากาศนาทีที่
บั้งไฟพญานาคโผล่ขึ้นเหนือน้ำโขงนะครับ
ว่าสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้ที่ได้พบเห็นยังไงบ้างครับ

แม้ว่าตอนนี้นะครับเวลาก็จะเริ่มดึกแล้ว
แต่ก็ยังมีผู้คนนะครับที่ยังคงปักหลักรอ
ที่จะดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะครับ
จะเห็นว่านั่งรอกันอากาศค่อนข้างอบอ้าวนะครับ
ก็จะใช้พัดนะครับเพื่อที่จะช่วยผ่อนคลายคลายร้อนกันบ้างนะครับ
คุณยายครับคุณยายมาจากจังหวัดไหนครับ

อ้าวมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผู้ชมครับคนบ้านเดียวกันครับ

เพียงหนองคายค่ะ
ก็ดีม่วนชื่นใจดีค่ะ

ก็ดูเสร็จแล้วก็จะกลับเลยนะครับ
แต่ว่าอยากจะรอดูอีกสักนิดนึงนะครับ
เพราะว่าเห็นสักประมาณ ห้าถึงหก ลูกนะครับของวันนี้
คุณพี่ครับคุณพี่มาดูบ้างไฟพญานาคเป็นครั้งแรกไหมครับ

แฟนอยากดูก็เลยพามาดูครับ
ยิ่งอยู่ใกล้ๆนะครับ
คือเราเองก็เชื่อศรัทธาในพญานาคอยู่แล้วไหมครับ?

ผมเชื่อว่าเขาอยู่อยู่สร้างวัดคู่คู่วัด
สร้างวัดในประเทศเราก็ส่วนมากก็พญานาคนี่จะช่วย คิดอย่างนี้

คุณผู้ชมครับจะเห็นไหมครับว่าหลายคนนะครับตั้งใจนะครับที่จะเดินทางมาดูนะครับ
เห็นไหมครับว่าไม่จะเป็นด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ

คนก็ยังคงเต็มพื้นที่อยู่เลยนะครับ
เพื่อที่จะปักหลักรอดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาคนะครับ
ต้องยอมรับนะครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับว่า
ความเชื่อความศรัทธาเรื่องของพญานาคนั้นอยู่คู่กับพี่น้องชาวลุ่มน้ำโขงมาอย่างยาวนานนะครับ
แล้วก็ทุกปีครับก็จะเห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับว่า
ผู้คนเองนะครับก็จะมาตั้งตารอดูนะครับว่า
บั้งไฟพญานาคนั้นจะโผล่ขึ้นเหนือน้ำที่แม่น้ำโขงมากน้อยขนาดไหนครับ
ซึ่งที่ผมอยู่นะครับหน้าวัดไทยอำเภอพลพิสัยจังหวัดน้องคาย

และหวังว่า บ้างไฟพญานาคจะโผล่ขึ้นมานะครับ
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ชมเป็นบุญตาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
นี่ก็คือบรรยากาศสดที่หน้าวัดไทยอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณปียชาติด้วยนะคะ

ใช่คือก่อนหน้านี้ก็โควิดสิบเก้าก็ไม่ได้สามารถจัดได้แบบนี้
แต่วันนี้ก็จัดแบบมีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
แต่นักท่องเที่ยวและคนในพื้นที่ก็เดินทางไปกันเยอะนะฮะ

คือเห็นบ้างไฟพญานาคขึ้นมาเนี่ยผมเคยไปดูมาครั้งนึง
สวยงามจริงของจริงเนี่ยแหม่มันอธิบาย ลำบากว่ามันสวยขนาดไหน

แล้วด้วยความรู้สึกบรรยากาศโดยรอบอะค่ะเห็นปุ๊บก็เฮกันอย่างนี้นะ
ถูกต้องส่วนหนึ่งก็จะรอดูเรื่องของการไหลเรือไฟด้วย
ท่านผู้ชมครับจุดหลักหลักที่จะไปชมบ้างไฟพญานาคกันเนี่ยแน่นอนว่าคือที่หนองคายนะ
บึงการก็เห็นนครพนมก็เห็นนะครับที่หนองคายเนี่ยจะมีอยู่สามจุดนะครับที่นักท่องเที่ยวกับชาวบ้าน
จะไปรอดูกันแบบทุกปีต้องไปแถวนี้คือยังไงเห็นแน่นะครับไปจับจ้องรอดูปรากฏการณ์บ้างไฟพญานาค
จุดแรกคือที่ลานนาคาเบิกฟ้าในตำบลจุมพลอำเภอโพนพิสัยนะครับ จุดที่สองอยู่ที่พุทธอุทยานนานาชาติในตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัย
แล้วก็จุดที่สามเมื่อสักครู่นี้คุณปิยชาติรายงานสดมาคือวัดไทยในตำบลจุมพลอำเภอพลพิสัย
นี่นะฮะ คือถ้าไปดูสถิติการขึ้นมาของบั้งไฟพญานาคเนี่ยจากลำน้ำโขงเนี่ย เราย้อนสักปี หกสิบ ก็แล้วกันนะ
ปีนั้นขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยตลอดคืนเนี่ยบางทีพรุ่งนี้ก็มีนะฮะไม่ได้มีแค่คืนเดียวนะครับบางทีพรุ่งนี้ก็มีขึ้นมาให้เห็นด้วย
แต่ถ้าคืนวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดปีหกสิบนี่ฮะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองลูกนะปีหกหนึ่งนี่ขึ้นมาเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ลูก ปีหกสอง เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าลูก แล้วก็ปีหกสามที่ผ่านมาเนี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบห้าลูก คือแม้ว่าบางปีติดค่ะ โควิดไม่ได้จัดงานนักท่องเที่ยวไม่ได้มาแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปติดตามเฝ้าดูแล้วก็เก็บเป็นสถิติเอาไว้
ค่ะโอ้ชอบบรรยากาศตอนนี้จังเลยค่ะเหมือนได้ไปนั่งรอดูบ้างไฟพญานาคกับเขาด้วยเนาะ

บรรยากาศการท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยแม่ดูแล้วมันคึกคักจริง

คุณผู้ชมคะที่จังหวัดบึงกาลค่ะ
คนก็ไปรอดูบ้างไฟพญานาคกันเยอะนะคะ
ลานพญานาคเขตเทศบาลที่อำเภอปากฆาตนะคะ
บ้างไฟพญานาคลูกแรกขึ้นเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสองนาทีค่ะ

เป็นดวงไฟสีแดงอมชมพูนะคะ
ก็มองเห็นชัดเลยนี่ค่ะ

คนที่เขาไปรอเฝ้าชมความงดงามของบ้างไฟพญานาคนะคะ

ใช่นะคะก็เป็นระยะระยะค่ะจนประมาณสักสองทุ่มกว่า
แต่ปีนี้คนที่ไปดูบอกว่าอาจจะไม่มากเหมือนปีก่อนก่อนนะคะ
แต่เขาก็ยังรอดูกันตอนนี้ก็สามทุ่มสี่สิบเก้าแล้ว
ยังรอได้ต่อฮะรอได้ทั้งคืนนะฮะ
นี่นี่พญานาคเห็นไหมฮะ
ลำน้ำโขงดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์แห่งพญานาคนะครับ
คือบ้างไฟพญานาคของจริงจะไม่มีเสียงนะฮะ
เสียงที่ท่านได้ยินเสียงปั้งเนี่ยอาจจะเป็นการจุดประทัดอะไรรับบ้างไฟที่ขึ้นมา
เพราะว่าเวลาขึ้นมาคนก็จะดีใจไง

ของจริงขึ้นมานี่แบบเงียบเหมือนที่ท่านดูนี่แหละ
หน้าจอของท่านที่เราทำให้ดูเนี่ยจะขึ้นมาเงียบค่อยขึ้นไป
สีออกชมพูแดงนี่
โอ้โหนี่ฮะ บางทีก็ต้อง ก็ต้องไปลุ้นเอาด้วยนะ
จุดที่เราไปปูเสือแล้วนั่งรอกันเนี่ยจุดของเราจะขึ้นไหม
ใช่จะเห็นไหม
เดี๋ยวปีหน้าไปกันได้ครับใครไม่ทันปีนี้ก็ปีหน้า